ยังอยู่ที่เรื่องของรถจักรยานยนต์แต่คุณผู้ชมเคยเจอไหม
คือมันรุ่นเดียวกันสีเดียวกันสภาพใกล้เคียงกัน
แต่ที่มันน่าแปลกคือทำไมกุญแจมันถึงไปขายได้ล่ะ
งานนี้ก็งงเหมือนกันเจ้าของรถไปจอดรถออกมา
เอารถหายไปไปเปิดกล้องไปเจอภาพนี้ครับ
นี่ไปแนบแล้วคุณพี่อำพรนะคุณสุพรรษาเนี่ย
เจ้าของรถคันสีน้ำเงินเนี่ยเขาจอดปุ๊บ เข้าไป ค่ะ
สักพักหนึ่งคุณป้าอำพรเดินมาเอาของวางเสร็จปุ๊บ
เอากุญแจไขโอ้ไขได้ไปแนบเลย

ใช่สิงงเจ้าของรถออกมาเอ้ารถฉันหายไปไหน
ไปดูกล้องวงจรปิดเอ้าแล้วทำไมเขาขี่ไปได้ยังไง
เป็นเรื่องเลยคุณผู้ชมตกใจนึกว่าโดนขโมย
สุดท้ายเธอก็เลยต้องไปแจ้งตำรวจไปตรวจสอบพบว่ารถคันนี้
คือมันมีรถเหมือนกันสองคันจอดอยู่ใกล้กัน

ตรวจสอบแล้วผู้ครอบครองอยู่ที่จังหวัดนครราชศรีมา
ตำรวจก็เลยติดต่อไปตามชื่อผู้ครอบครองรถที่จอดอยู่
ทราบว่าเป็นรถของทางด้านของนางอำพรชาย
เพราะว่าเป็นชื่อของญาตินะฮะก็เลยประสานหานางอำพร
ตำรวจบอกว่าคุณมาหาหน่อยรถที่คุณขี่ไปไม่ใช่ของคุณ
รถคุณจอดอยู่ตรงนี้นะฮะ
สุดท้ายป้าอำพรบอกโอ๊ยไม่ทันสังเกตวันนั้นก็รีบมากเลย
เอากุญแจไขมันก็ขายได้สตาร์ทก็สตาร์ทได้
ก็ไปเลยงงเลยจนญาติโทรมาถามป้าไปเอารถใครมาขี่
อ้าวก็รถฉันไม่ใช่เหรอบอกใช่ที่ไหนตำรวจเขาแจ้งความมาเนี่ย

ละดอกแล้วมันขายได้เออที่น่าแปลกคือทำไมมันถึงขายได้
อย่างนี้มันก็อันตรายเหมือนกันเนาะ
เอาฟังเสียงคุณป้าอำพรหน่อยครับ
ตลาดไอ้นี่รีบกลับ ครับผม ร้อนรีบกลับ รีบกลับเนาะ ไม่ได้ตั้งใจ

สั่นไปหมดเลยเนี่ย บอกเอาไปคืนเขาที่พรชัยเขาว่าอย่างนี้ค่ะ ขอโทษด้วยนะคะ ขอโทษด้วยค่ะ
แกไม่ได้ตั้งใจแกก็กราบขอโทษ
เจ้าของรถคุณสุวรรณสาก็โอ้ดีใจได้รถคืนแต่ก็ไม่ติดใจ
ก็ยังเขาไม่เจอหน้ากันเขายังขำอะนะ
คือก็ไม่ได้คิดว่ามันจะเป็นขมงขโมยคือแค่ไม่คือไม่คิดว่ามันจะมาขายได้
แต่มันก็น่าแปลกว่าทำไมกุญแจคันหนึ่งมันไปขายอีกคันหนึ่ง